ทีนี้มาดูเรื่องของเรื่องแปลกแต่จริงกันหน่อย

โดยเฉพาะไก่ชนหนึ่งในลักษณะของเขาที่สวย

แต่เจ้าสิบหมื่นชื่อน้องสิบหมื่นค่ะ
เขาเป็นไก่ไม่มีขน

คุณอย่าคิดว่าใครไปทำร้ายเขาไม่มีนะ

คือเขาไม่มีขนอยู่แล้วเป็นไก่แปลกนะคะ
ชื่อสิบหมื่นไก่ชนไร้ขน
ตัวนี้อยู่ที่ซุ้มไก่ชนตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เนี่ยขนเขาแทบจะไม่มีเลย
มีอยู่นิดนึงปีกทั้งสองข้างนิดเดียว
หางก็ไม่มีปลายปีกก็ไม่มี
เห็นไหมมีตรงลักษณะถ้าเป็นมนุษย์ก็เหมือนข้อศอก

นิดเดียวมีแค่นั้นนิดเดียว เออ
นายกิติพงศ์เพชรประสมเจ้าของ
เขาบอกว่าสิบหมื่นเนี่ยเป็นไก่ชนไทย
ตัวแม่พันธุ์เป็นไก่ชนเหล่าป่าก๋อย
ออกลูกมาทั้งหมดแปดตัวด้วยกัน
เจ้าสิบหมื่นไม่มีขนเลยสักเส้นตอนเกิดนะ

พออายุได้ประมาณเจ็ดวันเท่านั้นแหละ
ในช่วงที่เขาเอามาเขาก็เฝ้าฟูมฟัก
รอดูว่ามันจะมีขนไหมปรากฏพอโตเต็มวัย

ที่เอามาเลี้ยงพร้อมกันเนี่ยโตเต็มวัยเหมือนกัน

ลักษณะมันเหมือนนอนขดอยู่ตามแผงตลาดเหมือนกัน
เหมือนไก่ต้มอะ เฮ้ย

แต่เจ้าสิบมือเนี่ยเขาบอบบางนะ

เวลาปล่อยรวมฝูงไก่ชนที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันไง
ไก่ชนมันดุไงมันก็จะคอยจิกจิกจิกจิกกัน
เจ้าสิบมือเนี่ยถ้าจิกคือถึงเนื้อเลย

แต่เรื่องของอาหารปกติดีค่ะกินทั่วไป

เป็นเพื่อนของเจ้าของนี่แหละเพื่อนของคุณกิติพงศ
เขาบอกว่าไม่ขายมันน่ารักดีจะเลี้ยงไว้เอง
เป็นของแปลกอยากจะเอาไว้ในบ้าน

ถ้าอายุมากกว่านี้หมายถึงเจ้าสิบหมื่นเนี่ยนะ

รูปร่างมันจะเปลี่ยนไปไหม
เขาก็อยากรู้อยากเลี้ยงไปเรื่อยแบบนี้เออแปลกจริง

แล้วสิบหมื่นให้อะไรไหม
สิบหมื่นหนึ่งศูนย์ศูนย์อะฮะ
ยากไปอีกนะไก่ไม่มีขน